อาหารกันหน่อยแล้วกันไปเติมความอร่อยให้กับร่างกายให้กับพวกเราได้มีพลังกันหน่อยนะคะ
ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเด็ดแน่นอนเพราะว่ารสชาติพัฒนาคารราคาเนี่ยบ้านสวน
ฮะจัดใหญ่จัดเต็มไปดูกันนี่ โอ้โหจานเบอร์เริ่มเลยอะ
ใช่แล้วเพราะว่าที่นี่นี่นะคะก็คือร้านเตี๋ยวจัดเต็มค่ะ
ใหญ่ยิ่ง โอ้แน่นอนค่ะแล้วก็มาทั้งทะลงทะเลนะคะ เมนูราดหน้าแน่ๆเลย
มาหมดทุกสิ่ง ร้านนี้อยู่ที่บ้านบางยวนอำเภอเมืองจังหวัดพังงาค่ะ
เขาเน้นทำเมนูชามใหญ่ที่กินกันได้หลายคนกับหลากหลายเมนูด้วย
มาทั้งทีก็มาทั้งแก๊งยกครอบครัวมาเลยนะคะ พูดกันเลยว่ารสชาติเนี่ยระดับภัตตาคารครับ
ก็จานใหญ่เรียกว่าเตี๋ยวจัดเต็มสมชื่อเลยจริงจริงนะคะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมราคาบ้านสวนราคามิตรภาพมีตั้งแต่ห้าสิบบาทไปจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น
แต่ถ้าใครอยากจะพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยสั่งแบบจานยักษ์สุดก็มี
เหรอ สามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาท
เจ้าของร้านบอกว่าอยากจะให้ลูกค้าที่ทานอาหารดีระดับพัฒนาคาร
แต่ว่าจ่ายเบาราคาเอื้อมถึงซึ่งเขาก็ทำแบบนี้มานานกว่าสี่ปีแล้ว
ผลตอบรับโอ้โหเนืองแน่นอย่างนี้แหละ

ใช่ช่วงพักกลางวันเอ่ยวันหยุดเอ่ยก็มากัน
ใครอยากจะไปอิ่มอร่อยจัดเต็มแบบนี้
ไปกันได้ค่ะที่ร้านเตี๋ยวจัดเต็ม

นี่โอ้โหลูกค้าเยอะจริงนี่แหละครับเวลาทำอาหารแล้วใส่ใจ
อยากให้คุณลูกค้ามีความสุขจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ก็ได้รับการตอบรับที่ดีแบบนี้แหละ
คือเห็นในจานเนี่ยนะมีทั้งไข่ดาวมีไข่นกกระทามีโอ้เนื้อสัตว์เยอะมาก
โอ้ตายแล้วใหญ่ขนาดไหนก็อยากไปกินดู
ครับ เอาล่ะ เออบางทีร้านธรรมดาร้านธรรมดา ขอโทษขอโทษร้านธรรมดาเนี่ยมันก็มีอะไรดีๆไง เออ ใช่เยอะ แยะเลยอืม ยังไง เออร้านธรรมดาก็ มีอะไรดีๆ อย่าได้มองข้าม โอ้โ หพูดไม่ทันอีกแล้ว เสร็จทุกทีเลย เอา ไปกินไหมไปกินไหมสามคนจานใหญ่ คุณชนะเลี้ยง ไปคนเดียว ค่ะ